มีอยู่ไม่กี่ประเด็นคลาสสิกคลาสสิกค่ะ

สุนัขหรือแมวที่เลี้ยงไว้อย่างนี้ไปขี้ที่บ้านอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
ปางนะคะที่เกิดขึ้นก็คือว่าเพื่อนบ้านระหองระแหงกันมาปีกว่า เพราะว่าหมาเนี่ยเหมือนกับชอบมาขี้หน้าบ้านอีกฝั่งนึงเขาก็เลยทะเลาะกันล่าสุดทะเลาะกันเรื่องเดิมเนี่ยค่ะแต่ต่อยกันถึงตายเลยนะคะ ผู้ตายเนี่ยอายุ หกสิบแปด ปี

สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนสายลำปางงาวขาขึ้นเขตเทศบาลนครลำปางค่ะ
สภาพศพคือถูกชกตามใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายนะคะ
ใกล้กันมีด้ามเหล็กแล้วก็พลั่วเหล็กตกอยู่ด้วย
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะรอมอบตัวกับตำรวจ
อัศวินอายุห้าสิบสี่ปี
สพเมืองลำปางสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่า
คนตายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่หมางใจกันมาก่อนเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
แม่คนก่อเหตุคือแม่ของอัศวินเนี่ยเคยจูงหมาออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน
แล้วก็ถูกนายชนะเดชผู้ตายต่อว่าว่าอย่าเอาหมามาเดินแถวนี้
หมาเนี่ยชอบมาขี้เหม็นไปหมดเลย
พอหลังจากนั้นอัศวินรู้เรื่องว่าแม่โดนด่า
ค่ะ ก็เลยเหมือนกับตามมาต่อว่านายชนะเดชว่าเอ้ยทำไมต้องมาว่ากันอะไรแบบนี้ด้วย
ก็เลยเริ่มระหองระแหงกันเรื่อยมา
เมื่อเช้าค่ะอัศวินจูงหมาออกมาเดินเล่นอีก
แล้วก็เจอเข้ากับนายชนะเดชก็ทะเลาะกันอีก
ทีนี้เขาบอกว่าตอนนั้นนายชนะเดชถือพลั่วเหล็กแล้วก็ด้ามเหล็กอยู่

ลุงชนะเดชเนี่ยเอาพลั่วเหล็กกับด้ามเหล็กมาทำร้ายเขา

เขาก็เลยป้องกันตัวด้วยการชกไปที่ศีรษะใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายหลายครั้ง
นายชนะเดชล้มลงแล้วตายเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับนางสมัยนะคะ
แม่ของคนก่อเหตุก็คือแม่ของอัศวิน
นี่ขอดูป้าสมัยหน่อย
ป้าสมัยมาพร้อมกับบุญรอด

รอดเป็นหมาพันธ์ไทยสีขาวนะเห็นบอกว่าเล่นอยู่ใกล้
เวลาไปเดินลงเดินเล่นเนี่ยคือคุณป้าแกเล่าบอกว่า
ก็บาดหมางกันกับคนตายมาปีกว่าแล้ว
เพราะป้าเนี่ยเอาแม่เนี่ยเอาเจ้าบุญรอดไปเดินเล่นริมถนนใกล้หน้าบ้านเขา
แล้วเขาก็มาต่อว่าเรื่องขี้หมา
ต่อว่านะไม่เท่าไหร่เอาหนังสติ๊กจะยิงแม่น่ะ
แม่เอาเอาไอ้เจ้าบุญรอดนี่แหละไปเดินตอนเช้าเนอะ

มันก็มีขี้มีเยี่ยวบ้างเป็นธรรมดา
แต่คนนี้เขาเอาหนังสติ๊กยิงไล่ก่อน

ยิงแม่แล้วมาวันนี้เนี่ยเขาเตรียมเหมือนกับเตรียมพร้อมมาเลย
มีทั้งพลั่วมีทั้งไม้มีทั้งเหล็กยาวนี่เนี่ย
แล้วก็มา มาดักเลย
เราได้คุยกับทาง ภรรยาของคนตายนะคุณวรภา
ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะขอชี้แจงแทนสามีที่ตายไปหน่อย

สามีเนี่ยที่เอาหนังสติ๊กมายิงยิงจริง
แต่จะยิงหมาที่มาขี้อยู่หน้าบ้านไม่ได้จะยิงเจ้าของหมาซะหน่อย
และที่เห็นว่าถือพลั่วเหล็กเนี่ยไม่ได้เอาไว้เตรียมทำร้ายใคร
ชอบไปทำความสะอาดหน้าบ้านตอนเช้า

ทำไมต้องชกสามีจนตายขนาดนี้ด้วย
เดินมาขี้ อ๋อก็คือเรื่องของเขาหมามาขี้อยู่หน้าหน้า คนแก่แล้วหกสิบแปดอะ ไม่น่าทำถึงตายอะไรแบบเนี้ย ขนาดเขาทำถึงตายแล้ว นั่งค่อมนะเราบอกว่าเฮ้ยลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะคุณปู่เป็นอะไรไม่รู้มันไม่ลุกมาบอกมันบอกมันจะเอาให้ถึงตาย ครับ อะค่ะ
อ่านี่ บุญรอดเว้ยจิ้มลิ้มอยู่นะ
บุญรอดเดี๋ยวจะไม่รอดเอา
คือมันก็ทุกคนก็คิดไม่เหมือนกันนะนะ

เลี้ยงสุนัขกับคนที่ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมคะ
แต่เบื้องต้นยังไงทางคดีความเนี่ยก็ไปทำร้ายเขาจนตายนะคะ
วินก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
จริงปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขารณรงค์กันแล้วเวลาพาหมาพาอะไรไปเดินเล่นอย่างนี้ค่ะ

แบบอ้าวกลับไปอื่นที่บ้านจ้ามันไม่ได้
ถ้ามันอืดตรงไหนคุณก็เก็บแล้วก็เอาไปทิ้ง
ใช่เจ้าของก็ต้องพกไปด้วยนะคะ